จริงกันก่อนเกือบจะกลายเป็นผีเป็นวินาทีสุดสะเทือนขวัญฮะ
ขับรถกระบะอยู่ดีข้ามเกาะกลางถนนชนยับเยินเสียหายดูด้วยตาท่าน
มาแล้วนะ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงในที่เกิดเหตุ
แต่ก็เป็นเสียงของคนที่เขาดูคลิปไปพร้อมกับเราเนี่ยแหละ
ชนยับเยินเสียหายสี่คันซ้อน
ฝั่งนั้นคันเดียวก็คือคันสีดำที่มาชน
ส่วนฝั่งนี้อีกสามคันฮะคันที่มาชนคือ กระบะอีซูซุสีดำ
คนขับคือวสันจันแก้วอายุสามสิบปี
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดเกิดขึ้นบนถนนสุขประยูนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
พอสีดำมาชนชนคันสีขาวก่อน
สีดำมาชนโตโยต้าสีขาวแล้วไปชนโตโยต้าสีเขียว
และไปชนโตโยต้าอัลติสฝั่งนี้สามคันรวดฮะ
หลังจากนั้นอีซูซูสีดำหมดหมดฤทธิ์
เพราะไปชนสุดท้ายคือไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วพอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
คนขับรถคือวสันยังให้การวกไปวนมายังงง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจด้วยความเป็นห่วงจริง
ตำรวจเลยบอกพี่วสันไม่เป็นไรรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีก่อน
แล้วจากนั้นมาค่อยมาเจรจาค่าเสียหายเถอะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีแล้วที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
แต่ค่าเสียหายต้องเกิดขึ้นเนื่องจากรถยนต์สามคันพังเสียหาย
รวมถึงรถวสันด้วยสี่คันยังไม่รวมเสาไฟฟ้า
ที่นายวสันต์จะต้องมีการชดใช้ในภายหลังต่อไปครับ